ล่าสุดทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเกาหลีเหนือก็ประกาศความสำเร็จในการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์
ด้วยการเผยแพร่ภาพนิ่งของผู้นำประเทศนะคะ
คุมการปล่อยจรวดขีปนาวุธจากเรือดำน้ำค่ะ
ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือก็ระบุด้วยว่า
เกาหลีเหนือจะยอมยุติการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์
ก็ต่อเมื่อสหรัฐนั้นยอมยุติการร่วมซ้อมรบกับเกาหลีใต้ค่ะ
หลังจากเกาหลีเหนือประกาศความสำเร็จในการทดสอบยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำเพียงไม่กี่ชั่วโมง
โดยเขาระบุว่าเกาหลีเหนือไม่กลัวการคว่ำบาดจากนานาชาติ
เงื่อนไขเดียวที่เกาหลีเหนือจะยอมยุติการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์
ก็ต่อเมื่อสหรัฐอเมริกายอมยุติการร่วมซ้อมรบกับเกาหลีใต้
โดยอ้างว่าเกาหลีเหนือพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพราะว่าถูกสหรัฐกดดันให้ต้องปกป้องตัวเอง
ซึ่งถ้าหากสหรัฐยอมยุติการร่วมซ้อมรบในคาบสมุทรเกาหลี
ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการเจรจาลดความตึงเครียดระหว่างสองเกาหลีลง
แต่ถ้าหากยังเดินหน้าเผชิญหน้ากันต่อไปก็จะนำไปสู่หายนะ
ไม่ใช่เพียงแค่กับสหรัฐอเมริกากับเกาหลีเหนือเท่านั้น
แต่อาจจะส่งผลกับคนทั้งโลก
โดยการสัมภาษณ์ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อตะวันตกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ก่อนหน้านี้สถานีโทรทัศน์แห่งชาติเกาหลีเหนือ
แพร่ภาพถ่ายของนายคิมจองอื่นผู้นำประเทศ
ที่ยืนคุมการปล่อยจรวดขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ
ซึ่งทางการเกาหลีเหนือประกาศว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของประเทศ
โดยจะเห็นภาพขณะที่จรวดถูกยิงขึ้นมาจากน้ำ
ขณะที่มีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนวิเคราะห์ว่า
การปล่อยจรวดดังกล่าวอาจจะมาจากฐานปล่อยใต้น้ำมากกว่าจะ
ถูกยิงมาจากเรือดำน้ำตามที่เกาหลีเหนืออ้าง ส่วนทางด้านกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้ความเห็นในกรณีนี้นะคะ ระบุแต่เพียงว่าการปล่อยจรวดขีปนาวุธ ถือเป็นการละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติค่ะ